ทีนี้มาดูเรื่องของศิลปะกันหน่อยค่ะศิลปะอาจารย์เฉลิมชัยโคศิษฐพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติ
ศิลปินสามร้อยกว่าคนตอนนี้ก็บอกแล้วว่าใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
อาจารย์เฉลิมชัยจะทำเป็นรูปปั้นวีรบุรุษถ้ำหลวงก็คือรูปปั้นจ่าแซม
อาจารย์จะทำเป็นแบบพิพิธภัณฑ์เลยอาจารย์บอกว่าเงินงบประมาณต่างเนี่ยอาจารย์จ่ายเองทั้งหมด
แต่ตอนนี้ในโลกโซเชียลเนี่ยเขาก็บอกว่าอยากจะบริจาค อยากจะส่งเงินใช่อยากช่วยอาจารย์อยากจะส่งเงินให้อาจารย์เฉลิมชัยอยากจะแบบ
คืออยากมีส่วนร่วมในงานใหญ่แบบนี้แต่อาจารย์บอกว่าอาจารย์ไม่รับเงินบริจาคนะคะ
ไม่ต้องมาช่วยเหลืออะไรอาจารย์อยากทำเองเดี๋ยวไปฟังเสียงอาจารย์เฉลิมชัยกันหน่อยนะคะ
ว่าทำไมอาจารย์เขาไม่รับเงินเลยนะคะ
ครับผมต้องขอขอบคุณนะทุกคนที่อยากจะช่วยนะครับในการทำอนุสาวรีย์กับแซม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปฏิมากรรม อนุสาวรีย์ศาลา หลายคนอยากช่วยเงินนะ
ผมต้องขอขอบคุณและไม่รับเงิน นะ
ที่ผมไม่รับเงินใครเลยนะเดี๋ยวนี้มีคนส่งเงินมาจะขอบริจาคร่วมนู่นร่วมนี่
ให้เหล็กให้ปูนให้หินให้ทรายนะผมต้องขอเลยนะครับว่า ไม่รับนะครับ
ที่ผมไม่รับเพราะว่า ผมกลัว

ผมกลัวคนไทยนะที่ชอบพูดนะ
ผมชอบพูดนะฮะพี่น้องคนไทยเราชอบพูดนะ

ดังนั้นต้องขอร้องนะครับว่าผมไม่รับเงินใครสักบาทเดียวนะ
อย่าเอามาให้ผม ผมต้องการความสะอาด
ผมต้องการจ่ายเอง ไม่ต้องช่วยผม
ช่วยผมแล้วผมซวย อย่าช่วยผม

โดยเฉพาะนักเลงคีย์บอร์ดไฟ

ฝ่ายหนึ่งสร้างสรรค์ช่วยชาติ

มีสองพวกไอ้พวกทำลาย
แม่งไม่คิดอะไรแม่งทำลายเขาอย่างเดียว

นักเลงคีย์บอร์ดมึงหยุดปากมึงได้
กูสร้างเสร็จมึงค่อยมาวิพากษ์กู

คนโง่ดู ดังนั้นของของกูต้องดี
ของของกูต้องยากที่มึงจะยังรู้ จบค่ะไม่ต้องอธิบายความต่อค่ะ

เพราะมันมีคนที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์บางทีแบบอ้าวโอ้โหอาจารย์เฉลิมชัยรับเงินบริจาคไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้

อาจารย์พูดตั้งแต่เริ่มต้นแล้วว่าทุกอย่างทุกบาททุกสตางค์เดี๋ยวดำเนินการเองนะคะ
พอมีการแชร์คลิปนี้ไปคนก็ชื่นชมอาจารย์เฉลิมชัยเยอะมาก
แล้วก็ให้กำลังใจอาจารย์นะคะในการสร้างสรรค์งานศิลปะนี้นะคะให้สำเร็จ
ก็ตอนนี้ยังไม่เสร็จเดี๋ยวรอก่อน
ถ้าอยากจะดูก็ไปที่ขัวศิลปะที่อาจารย์ที่จังหวัดเชียงรายนะคะ
ส่วนของภาพวาดนะ ใช่ภาพวาดใกล้แล้วใช่ค่ะ
แต่อีกสักสี่เดือนเนี่ยประมาณต้นปีหน้าที่อาจารย์เฉลิมชัยบอกกำลังสร้างเนี่ย
คือสารา ไปอยู่แถวถ้ำหลวง จะทำเป็นสาราเลย

แล้วก็จะมีอนุสวรีจ่าแซม
งบประมาณตรงนี้ประมาณสิบล้าน
ใช่อาจารย์บอกจ่ายเอง ทำคนเดียว
ส่วนภาพวาดตอนนี้ก็เหลือแค่เก็บรายละเอียด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว
แต่เขาจะทำกรอบทำเฟรมเป็นเหมือนรูปเทวดารูปนางฟ้าโบราณอะไรแบบนี้ค่ะ
ไปดูกันได้นักท่องเที่ยวตอนนี้ก็ไปดูกันเยอะเลยนะคะ